ไปทำบุญไหว้พระกับนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงชื่อดัง
ร้องเพลงให้ฟังแล้วทุกคนถ่ายว่าชื่อเพลงอะไร ค่ะ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญา สองเราเมื่อสายัน
เพลงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคะเพลงสัญญาเมื่อสายันนะคะของคุณอาสัญญาพรนารายณ์
บอกเลยนะคะเพลงก็ฮอตคนร้องก็น่ารัก
ชมตัวเองวะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะพิเศษสุดบ้าง
ไปกับคุณอาสัญญาพรณรายนะคะ
ที่ควงคู่มากับนักร้องสาวสุดซีนะคะ
จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดค่ะ
เรียกว่าอิ่มบุญมากๆนะคะมีทั้งกราบไหว้ขอพรหลวงพ่ออู่ทองปิดทองแล้วก็ปิดทองในโบสถ์ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ถามว่าไปงานบุญมีตัวเลขหรือเปล่าค่ะแน่นอนเรามีมาฝากค่ะ
ซึ่งคุณอาทั้งสองนะคะก็ได้จุดทูปเสี่ยงโชคฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
โดยเฉพาะที่นี่ที่เดียวค่ะเอาเป็นว่าเลขอะไรคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่านะคะ
เลขทูปที่ได้นั่นก็คือนี่เจ็ดสองหกแล้วก็แปดสามหกนั่นเองนะคะแปดสามหกเนี่ย
เป็นของคุณอาสัญญาค่ะนะคะแล้วก็หกกับสองคล้ายกันไหมคุณผู้ชมว่า
เป็นของคุณอาดวงจันทร์นั่นเองนะคะคุณอาเล่าให้ฟังนะคะ
คือให้โชคกับแฟนเพลงของพี่เป้าเนี่ยแหละค่ะ
คว้าหมับเข้าให้ค่ะปรากฏว่าเลขของคุณอาดวงจันทร์ค่ะ
ที่สุดได้หกเจ็ดสองมีที่แผงพอดีขนลุกสู้เลย
นี่ไงรีบซื้อเลยเจ็ดสองค่ะซึ่งเรื่องลอตเตอรี่ก็ว่าไป
แต่คุณอาดวงจันทร์เนี่ยก็มาฝากถึงพี่เชอรี่ด้วย

เชอรี่อาได้เลขพี่เป้ามา เชอรี่เออเราสองคนต้องรวยแล้วพี่น้องเออ
นี่ไม่ต้องรอให้ทุกลอตเตอรี่ก็ได้ที่จริงนะมากินนมจีนบานผีนะคะนะ
วันไหนว่างเชอรี่มาเลย แต่วันนี้เอาเล็กนี้ไปก่อนนะน้องนะ
วันที่สิบหกน้องต้องรวยพี่ก็ต้องรวยแล้วก็ได้มาเจอกันนะน้องนะ

อาดวงจันทร์ชวนไปกินนมจีนใช่ไหมหน้าบ้านอามีน้ำยาแกงไตปลามาให้น้อง กินนะเออแล้วก็อาบอกว่าเรารวยกันแน่งวัน เออ
นี่น้อง เอ้ย รับ ไหว รับไหวนะคะสาธุ เอ อ รวยรวย รวยจ้าสาธุรวยกันทุกคนรวมไปถึงคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยละกันนะ คะ ใช่ ค่ะ
ก็เดินทางไปขอพรขอโชคขอลาบนะคะกับองค์ท้าเวสสุวรรณค่ะ
ต่อด้วยเต่าหัวมังกรนะคะเพื่อความปังส่งท้ายค่ะ
นี่น้องรถเบ้นของเราตั้งใจมากเลยนะ
ด้านนักร้องลูกทุ่งหนุ่มค่ะน้องการทัศนะคนนี้ก็สายบุญเหมือนกันค่ะ
เดินทางไปถ่ายรายการลงยูทูปนะคะ
พร้อมกับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพืชอุดมคลอง สิบสาม จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งการไปวัดครั้งนี้นะคะเจ้าตัวก็ตั้งใจไปไหว้ขอพร
และบอกกล่าวท่านนะคะเพราะว่าเตรียมจะทำบทเพลงถวายให้กับทางวัด
เอ้าน้องการทำเพลงถวายวัดอีกแล้วค่ะ

อ๋อมันเป็นความเชื่อเหมือนมีคนฝันว่าแบบว่าเห็นหน้าน้องการอะไรอย่างนี้ค่ะ

งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ไม่ลืมทำหน้าที่ค่ะ
เป็นความหวังของหมู่บ้านในการเสี่ยงเซียมซีขอโชคต่อหน้าหลวงพ่อทันใจค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เสี่ยงได้เลขอย่างนี้คุณผู้ชม
เลขก็คือหนึ่งเก้า
ไปขอกับเท้ายาโม ตอนนั้นก็งงเหมือนกันเพราะว่าเราล้วงไหมาตอนนั้นได้หนึ่งเก้าเก้าแล้วเราก็ยังคิดในใจว่ามันออกไปแล้วมันจะออกอีกเหรอ สองมือกราบ

เอาเหรอเขาไม่ได้เจาะวินโดโชว์

ไปต่อกันที่พระเอกหมอลำหน้าหล่อกันบ้าง

คนนี้ยืนหนึ่งเรื่องของการมูนะ
บอกเลยล่าสุดเนี่ยเดินทางไปแก้บนกับพระแม่ลักษมี

ไม่ได้ไปขอเรื่องความรักน้องบอกไปขอให้มีโชค

ก็เลยเอาดอกบัวสีชมพูนี่นะ

บนบานท่านไว้แบบนั้นเอาไปเลยค่ะ
ตะเวนไปไหว้กับพระแม่ลักษมี
สถานที่ต่างไม่ได้ไปที่เดียวนะ

คนไปกันเยอะแล้วก็ฝั่งซ้ายคือวัดแขก

ก็จุดทูปขอพรกับพระแม่อีกครั้งค่ะ
แล้วก็ได้เลขตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนี่

เอาไปถวายองค์ปู่ผู้ชงนคราช
อันนี้บางส่วนแล้วก็ถวายองค์พ่อ

แล้วก็ให้พระแม่ลักษมีด้วย

สวดมนต์ถวายวัดเป็นการกุศลอื่นทั่วไป

ไปหลายที่แสดงว่าน้องได้มาเยอะ

น้องจะไปแก้บนดอกบัวตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกเหรอ

ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวดอกแคร์ท็อปไลน์ค่ะ

เป็นอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ

ฟังดีทุกคนเขาต้องมีรหัสเนาะหนึ่งห้าสองอะ

หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง ดอกแคหนึ่งห้าสองอยู่ไหน
เจ้าตัวก็เดินทางไปร่วมงานประจำปี
งานประเพณีทิ้งกระจาดที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนี่แหละ

งานใหญ่พี่แจ๊คไปหรือเปล่าไหนดูสิไปแถวหรือเปล่า

ดอกแคร์ก็เดินทางไปช่วยแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมูลนิธิมา
โดยเฉพาะหลวงปู่ใต้ฮงกงนะคะ

เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ

เลขที่ได้เป็นเลขเบิ้ลสองสองค่ะ

ไอเบิ้ลจ้า ไอเบิ้ลอยู่ใส่อาบน้ำแล้วบ่

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะทักทายนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

ขอรวยด้วยนะคะสามสาว

คุณบังออนเชิญเลยนะคะอยากได้แบบไหนได้เลยนะ

พี่อ่านเมืองเลยบอกมาด้วยนะคะวันนี้คุณเรือนขวัญ

แต่งชุดเสื้อผ้าแบบเท่สุดไปเลยค่ะ